ก็ไปดูท่าทีของคุณอนุทินกันบ้างนะคะ
อันดับสามวันนี้ก็มีการถูกพูดถึงกันในหลายแง่มุมนะคะ
คือวันนี้คุณอนุทินอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็อยู่ในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทยด้วยก็ให้สัมภาษณ์นะคะ
เพราะว่าคุณหมอชนน่านศรีแก้วก็บอกว่า
มันมีประเด็นนึงที่บอกว่าถ้าพักการเมืองอันดับหนึ่งจัดไม่ได้
อันดับสองจัดไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
ก็ควรส่งไม้ต่อมาถึงพักอันดับสามก็คือภูมิใจไทย
ผู้สื่อข่าวเอาเรื่องนี้ไปถามคุณอนุทินนะคุณอนุทินบอกยังไม่ได้อ่านข่าวนี้นะ
แต่ที่ไปพบกับท่านเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยบรรยากาศหารือก็เป็นไปด้วยดีนะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามย้ำต่อแล้วถ้าโอกาสมันมาถึง
แบบนั้นส่งไม้ต่อมาถึงพักอันดับสามเนี่ยคุณอนุทินจะทำยังไง
คุณอนุทินบอกว่าอย่าเพิ่งใช้คำว่าท่า

ผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำอีกนะคุณอนุทิน
บอกว่ายังคงยืนยันว่าจะไม่ร่วมตั้งรัฐบาล
กับพรรคก้าวไกลใช่หรือเปล่าใช่หรือไม่
คุณอนุทินบอกว่าใช่เพราะแนวทางการทำงาน
และวิธีคิดต่างกันนะคะ
ส่วนมันก็มีอีกข้อเสนอหนึ่งนะคุณนัทพงศ์
ที่เขาบอกว่ารอสิบเดือนเพื่อให้อำนาจสว.
หมดไปก่อนแล้วคุณอนุทินว่ายังไง
ถ้ามันเกิดประเด็นนี้ถ้าเป็นประเด็นนี้เป็นทางเลือกนะคะ
คุณอนุทินบอกว่าไม่ควรใช้เวลานานขนาดนั้น
ประเทศต้องมีรัฐบาลนะคะผู้สื่อข่าวก็ถามต่อบอกว่า
แต่มันดูเหมือนว่าสัญญาณของแปดพักเนี่ยตอนนี้
ก็อาจจะไม่ราบรื่นแล้วนะคะคุณอนุทินว่ายังไง
ก็ต้องให้กำลังใจคนที่จะเข้ามาทำงานการเมือง
ณวันนี้พักภูมิใจไทยไม่ได้อยู่ในบทบาท
การจัดรัฐบาลเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจ
คนที่จัดรัฐบาลให้สำเร็จค่ะ
รัฐบาลนะครับแล้วก็ผมคิดว่าไม่น่าจะใช้เวลานานขนาดนั้น การไปบอกว่า โอ้โหต้องรอถึงสิบเดือนเพื่อ ให้มันมีช่องว่างที่เข้าไปนั้นมันเหมือนกับพูดพูดเพื่อตัวเองนะไม่ได้พูดเพื่อบ้านเมือง
เราต้องเอาบ้านเมืองเป็นหลักก่อนทำงานการเมืองต้องเอาบ้านเมืองเอาประชาชนเป็นหลัก
ณวันนี้พรรคของผมพรรคภูมิใจไทย ยังไม่ได้อยู่ใน บทบาทที่จะต้องมานั่ง จัดรัฐบาล
หรือว่าทำอะไรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้กำลังใจคนที่กำลังจัดรัฐบาล
ให้ประสบความสำเร็จถ้าเขาทำได้ เก็บท่าทีก็ต้องเก็บในหลาย ๆ มุมนะคะตอนนี้ มันก็จะมีในออนไลน์ดูซิว่ามีการโพสต์อะไรนะคะคุณอนุทินโพสต์นี่คือนี่คือโพสต์ล่าสุดของคุณอนุทินเป็นคลิปเล่นเปียโน คุ้นไหมคะ คุ้นทำนองไหม ครับอา เพียงครึ่งใจของวง The Innocent อะเราลองฟังดูนะคะเนี่ยค่ะ

เพียงครึ่งใจนะคะเนี่ยค่ะก็ชาวเน็ตก็เข้าไปชื่นชมนะคะ
บอกโอ้คุณอนุทินเล่นเป็นโนได้เพราะมากนะคะ
คุณอนุทินก็เข้ามาตอบด้วยนะคะ บอกว่าจำทำนองมาแกะเสียงครับ
โอ้ก็คงจะเชี่ยวชาญระดับหนึ่งเลยนะคะแกะโน้ตได้แบบนี้นะคะ